แข่งกันกลางเดือนนะคะแต่ว่าเกมนี้

การประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะลงแข่งขันในสองเกมนี้

โดยความขึ้นไหวของการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

เลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนนัดที่สี่

เวียดนามในวันที่สิบสี่และสิบเก้า

นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล

เปิดเผยว่าทางอากิระนิชิโน
นะครับได้มีการหารือถึงแผนการเตรียมทีมแล้ว

รายชื่อผู้เล่นที่จะลงพบกับ

จะมีการประกาศรายชื่อภายในสัปดาห์นี้นะครับ

ต้องรอการพิจารณาอีกครั้ง
โดยเป็นช่วงเวลาก่อนที่
จะเข้าแคมป์ครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม

ที่มีความคาบเกี่ยวที่สามารถลงเล่นได้

ไม่ว่าจะเป็นเอกณิตปัญญาสุปโชคสารชาติ
สุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ด

จะให้ผู้เล่นแต่ละคนอยู่ในชุดใด
และจะไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใด

ส่วนรายละเอียดค่ะทางสมาคมขอให้
เป็นอาเกระนิชิโนเป็นผู้เปิดเผย
ด้วยตัวเองนะคะซึ่งก็คาดการณ์ว่า

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ